คุณผู้ชมไปที่จังหวัดมหาสารคาม
มีการก่อสร้างแลนด์มาร์คเนี่ย
คือคือสร้างมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ไปติดในช่วงโควิดนะครับ
เหมือนอะไรก็นะฮะจินตนาการกันไปนะครับ
นี่ครับคือเขาก็เถียงกันสนั่นเลยนะฮะ
เพราะว่างบก่อสร้างพี่เต็น ร้อยกว่าล้าน นะหนึ่งร้อย้ ยี่สิบ แปดล้านโดยประมาณนะฮะ อืม ค่ะ โอ ค่ะ
กลมประมาณนี้นะครับรอมากว่าหกปีนะครับอยู่ในตัวเมืองมหาสารคาม
พญานาคพ่นน้ำแต่พอสร้างเสร็จก็เอ๊ะหลายคนบอกอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ
ผู้สื่อข่าวลงไปจุดนี้นะฮะไปที่บริเวณริมคลองสมทวิน
ที่บริเวณสะพานมหาชัยเมื่อสักครู่นี้
สอบถามแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวครับอยู่ริมคลองเนี่ยบอกว่าก็
ก่อสร้างมาหกปีแล้วนะครับเธอก็ต้องอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ปีหกสิบครับค่ะ
แต่สิ่งที่ได้เห็นการก่อสร้างที่ยาวนาน
กับสิ่งที่ได้นั้นก็คืออะไรก็ลองไปฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าภาพตรงนี้คืออะไร
จะเป็นหน่อไม้หรือเป็นพญานาคก็ไม่ทราบนะคะ
ที่อยู่ตรงนี้มันก็นานมากแล้ว
ตอนนี้มันก็มีกระแสนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน

หลายๆตาก็ช่วยกันดูแล้วกันว่าจะเป็นหน่อไม้หรือว่าจะเป็นรูปพญานาคแบบไหนคะ
ก็จินตนาการกัน ไปนะฮะนะครับแต่ว่าทางคุณสันติสุขวรรณศรีนะครับ ค่ะ
เป็นช่างควบคุมงานชี้แจงว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ย
มีหลายส่วนหลายจุดครับโดยส่วนที่เป็นปัญหาแล้วก็มีกระแสวิจารณ์นั้นเป็นการก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จ
แท่งสองแท่งที่เห็นเนี่ยลักษณะคือเป็นลายกระหนกพ่นน้ำเป็นประติมากรรมประกอบ
ส่วนพญานาคพ่นน้ำตามที่ออกแบบมายังสร้างอยู่ครับแล้วก็ยัง ไม่ได้เคลื่อนย้ายมาติด ตั้งไง อ๋อ ค่ะ
ยังไม่ใช่พญานาคอันนี้คือไม่ใช่พญานาค แต่ว่าขออภัยลายกระหนกขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อนนะฮะแต่ว่าพญานาคยังไม่ได้เคลื่อนย้ายมาเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยฮะ ค่ะ
ขอเรียนชี้แจงในในในตอนนี้เลยนะครับว่า ในส่วนของที่ก่อสร้างพญานาคครับของเราจะอยู่ในส่วนที่สองนะครับ
ส่วนส่วนที่สามที่ที่พ่นน้ำทดทดลองพ่นน้ำนี่ก็คือเป็นส่วนที่สามซึ่งเป็นประติมากรรมเฉยๆนะครับ
เป็นลายไทยลายกระหนกนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่พญานาคอย่างอย่างที่กล่าวอ้างถึงนะครับ
คุณผู้ชมคือคือมาด้านข้างก่อนไงนะครับแล้วตัวพญานาคเนี่ยเดี๋ยวมาคือ
ตามสัญญาสิ้นสุด สามสิบ กันยา คุณผู้ชมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านกับอีก สามหมื่นหกพัน บาท ก่อสร้างตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ ติดช่วงโควิดครับ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยอาจจะมีการขยายออกมา
ถ้าดูจากแบบนี่คุณกายนี่
แบบนี้คือข้างคือภาพที่เป็นแบบนี้คือเป็นลาย

ตัวพญานาคเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ อ๋อ อ่า

แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันใกล้จะถึงกำหนดแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยว่าพญานาคจะออกมายังไงด้วยใช่ไหมคะ

ก็นี่แหละเอามาเอามาให้ดูกันนะฮะ